เอามาดูต่อกันที่เรื่องดราม่าของบ้านพิธีกรสาวสวยของเรากันหน่อยนะคะ
แอฟทักษะออนคือมีคนคอมเมนต์ออกบ่อยเลยสำหรับเรื่องว่า
ตกลงคุณสงกรานเนี่ยตั้งแต่ดูเหมือนห่างเหินกันไปเนี่ย
เคยมาส่งเสียเลี้ยงดูน้องปีใหม่บ้างหรือเปล่า
อันนี้ไปรู้ถึงในมุ้งเขาเลยบางคนไปวิพากษ์วิจารณ์เขาขั้นหนักเลยทีนี้ ป๋าไพ วงศ์คุณพ่อของคุณสงกรานต์เตชะนรงค์ก็เลยออกมาตอบโต้ผ่านคอมเมนต์บ้างดีกว่านะเพราะว่าลูกชายอย่างหนุ่มสงกรานต์เนี่ยถูกชาวเน็ตเมาส์กันเยอะวิพากษ์ วิจารณ์ทางด้านลบกันแยะเลยทีเดียวล่าสุดคุณ พ่อ เออ
ว่าตัวเองเขาก็บอกชี้แจงอย่างนี้เลย
เขาเนี่ยเตรียมตัวนะดูแลให้หลานทั้งนั้น
มีทางครอบครัวค่ะมีกองทุนสำหรับดูแลน้องปีใหม่
ตั้งแต่เกิดไปจนถึงอนาคตแบบที่
โอ้โหไม่รู้จะใช้หมดหรือเปล่าเอาว่ากันตรง

ส่วนทางด้านคุณแอฟทักษะออนเองก็ยังอยู่ในฐานะสะพ้ายนอกสมรสค่ะ
พอถูกถามถึงประเด็นนี้ว่าจริงหรือเปล่าคะ
เจ้าตัวก็ออกอาการงงเหมือนกันนะ
ตอบสั้นว่าไม่ขอแสดงความคิดเห็น

ยังไงดีอะคะขออนุญาตไม่ตอบแทนท่านได้ไหมคะคือ
คือถ้าเกิดคุณปู่ออกมาพูดอะไรก็เป็นความคิดเห็นของท่านนะคะ
คือแอฟไม่รู้จะแสดงความคิดเห็น
ต่อเรื่องนี้ยังไง ในเรื่องของการค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

น่นอนค่ะ ถ้าพูดถึงแล้วคือคุณสงกรานต์เคย
ยังทำหน้าที่พ่อได้อย่างสมบูรณ์ใช่ไหมคะในความรู้สึกของพี่แอ
ทำหน้าที่ค่ะทำหน้าที่
เพราะว่าคุณแอฟเองก็บอกว่าปกติแล้วเธอกับคุณสงกรานก็ดูแลกันอยู่แล้ว

เขายังไม่ได้หย่าก็ยังเป็นสะพ้ายอยู่นี่แหละนะคะ

ก็คุณแอฟบอกว่ากำลังเตรียมเอกสาร
มีการพูดคุยแล้วทั้งส่วนตัวแล้วก็ผ่านทนาย
เพื่อให้ผลประโยชน์ที่จะเกิดต่อน้องปีใหม่ให้มันดีที่สุดค่ะ
คุยกันค่ะก็มันคือ
ก็อยากจะหาข้อสรุปที่ตกลงกันได้ค่ะ อันนี้เราคุยผ่านทนายหรือว่าเราคุย

แต่ว่าช่วงหลังก็คุยผ่านทนายค่ะ
ทั้งหมดเพื่อลูกค่ะทั้งหมด
ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเพื่อลูก
แต่ก็ใจหายนะคุณผู้ชมถ้าจะต้องเลิกจริง
แต่ว่าชีวิตก็ต้องเดินต่อไปนะคะ